เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันหน่อยค่ะ
รัฐบาลมีการผลักดันให้ปลูกกัญชาเสรี
แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่ประชาชนเองก็ยังคลุมเคลือยังสับสนอยู่เนี่ยนะคะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นแหละค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์เรื่องนี้กัน
เกี่ยวกับการปลูกกัญชาเสรี ติดตามพร้อมกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพพร้อมอยู่แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

คราวนี้ต้องไปช่วยกันใช้ใช้ให้มันหมดโคต้านะครับ
เพราะว่าถ้ารอบหน้ามีเฟสหน้าอีกเฟสห้า
เขาจะได้ไม่อ้างได้ว่าอ๋อเศรษฐกิจดีขึ้นคนใช้ไม่หมด
ฉะนั้นเนี่ยต้องไปช่วยกันใช้ต้องไปช่วยกันใช้
เรื่องนโยบายปลดล็อกกัญชา
เป็นประเด็นหนึ่งที่คนในสังคมเนี่ยสับสนกันมาก
ในช่วงสองปีที่ผ่านมา
เพราะยังมีความเห็นแย้งกันเองในภาคส่วนของราชการด้วยกัน
ในภาคส่วนของทางการเมือง กับภาคส่วนของกปปสกองปปส.
ก็มีความเห็นไม่ตรงกันในหลายเรื่อง

หัวข่าวที่หนึ่งบอกนายกสั่งลุยปลดล็อกกัญชาวัดใจบอดปปสวันนี้
แต่อีกข่าวหนึ่งบอกว่าดับฝันกัญชาเสรีให้แค่การแพทย์
รองวิศนุแนะชาวบ้านอย่าเพิ่งปลูก

ฉะนั้นนี่เป็นความสับสน
ผมได้อ่านได้เห็นข้อคิดความเห็นจากอดีตนายตำรวจคนหนึ่ง
เขียนบทความชื่อกัญชาเสรี นโยบายปาหี่หรือทำได้จริง

สุภาพครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เชิญครับ
อ๋อครับก็เป็นคำถามนะฮะว่าจะทำได้จริงหรือไม่นะครับ
นี่ก็มีอำนาจมาเกือบสามปีแล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็ยังไม่เห็นสักทีไอ้กัญชาเสรีอะนะ
เพราะว่าเกิดคำถามว่าเป็นปาหี่หรือไม่
แล้วมาถึงขณะนี้ผมค่อนข้างจะชัดเจนแล้วมันเป็นปาหี
นะฮะปาหี่ก็คือเทียบกับประเด็นที่หาเสียงกันไว้
พูดกันไว้ว่ากัญชาเสรีก็คือสูบได้กินได้

โดยเฉพาะการประชุมคอรมอเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
ว่าไม่ใช่ซะแล้วเป็นแค่กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
ครับปัญหามันอยู่ตรงไหนท่านคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
ปัญหามันอยู่ที่คิดน้อยเกินไปฮะคนที่คิดเรื่องนี้นะครับ
เพราะกัญชาเนี่ยในข้อเท็จจริงและก็กฎหมายเนี่ยมันเป็นยาเสพติดอย่างแน่นอนนะครับ
มันเป็นมาก็นับหลายสิบปีแล้วนะครับ
ทั้ง สังคมโลกก็มองว่าเป็นยาเสพติด

กฎหมายก็บอกว่าเป็นยาเสพติดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้การอะไรเนี่ยมันก็เปิดช่องไว้นิดหน่อยสำหรับเรื่องการแพทย์นะฮะ
แต่จะมีความคิดที่ว่าจะให้มีการปลูกกินค้าเสพกันเสรีเนี่ย
มันจะทำยังไงก็ต้องปลดออกจากความเป็นยาเสพติดเสียก่อน

แล้วมันจริงหรือไม่นะฮะว่ากัญชาในขณะนี้มันมันไม่เป็นสารเสพติดมันเป็นยาเสพติด
มันสะท้อนว่าการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขหรือการกำหนดพระราชบัญญัติยาเสพติด
กำหนดกัญชาว่าเป็นสารเสพติดประเภทเป็นยาเสพติดประเภทห้านั้นมันผิดพลาดไปหรืออย่างไร
ต้องตั้งคำถามไปย้อนไปนะฮะ
เมื่อมันไม่ผิดพลาดแล้วมาถึงตอนนี้นะฮะจะปลดออกจากความเป็นยาเสพติด
มันก็ขัดกับข้อเท็จจริงที่ว่ามันเป็นสารเป็นยาเสพติดครับ
แต่ว่ากฎหมายยาเสพติดก็ออกมาแล้วมีผลตั้งแต่วันที่เก้าธันวาหกสี่
แล้วก็ตอนหลังก็รัฐมนตรีบอกว่ามันมีอนุสัญญากับต่างประเทศอยู่สามฉบับ
ฉะนั้นต้องตามไปแก้ตรงนี้อันนี้คือคือประเด็นไหมครับเป็นประเด็นไหมครับ
ไม่ใช่ประเด็นเรื่องอนุสัญญานะครับ คือพระราชบัญญัติยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะก็ได้ถูกยกเลิกไป
เนื่องจากมีประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมาใช้ บังคับในวันที่เก้านะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานี้นะฮะ
ก็ไม่ได้ใส่ชื่อว่ากัญชาเป็นยาเสพติดนะก็ทำให้หลายคนเข้าใจว่ามันไม่เป็นยาเสพติดแล้ว
แต่หารู้ไหมว่าจริง ๆ มันยังอยู่ในกฎหมายลำดับรองก็คือประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะในปลายปี หก
ยังกำหนดไว้ว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าอยู่ นะฮะแล้วก็ถูกรับรองโดยพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย
บอกว่าประกาศอะไรต่างๆเนี่ยที่ยังใช้อยู่ก็ใช้ต่อไป นะครับ นะครับแล้วก็มีคนตีความว่ามีการอธิบายว่าเท่าที่ไม่ขัดกับนะประมวลกฎหมายยาเสพติด
ประกาศนี้มันก็ไม่ได้ขัดอะไรนะครับ ถูกไหมฮะ และขณะนี้โทษสันโทษนะและขณะเนี้ยแต่ประเด็นเนี้ยมันยุติแล้วครับ ยุติแล้วว่ามันยังเป็นยาเสพติดอยู่แน่นอนครับ ครับ ครับฮะ
คือกฎหมายเนี่ย คนเขียนขึ้นมาคนก็แก้ได้ ตอนเขียนให้เป็นยาเสพติดก็เขียนให้เป็นยาเสพติดได้
วันหนึ่งถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดก็แก้กฎหมายได้ฉะนั้นประเด็นมันจะอยู่ที่ว่า ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
เพราะคนที่เขาอ้างว่า ตอนนี้ก็มีหลายประเทศที่เขาปลดล็อกกัญชาเป็นกัญชาเสรี มีคนอ้างอีกว่าเคยเห็นไหมคนสูบกัญชาเที่ยวไปทำพฤติกรรมเหมือนคนสูบยาบ้าไป เที่ยวไปทำอะไรใครต่อใครเนี่ยไม่มีคล้ายๆกับว่า กัญชาเนี่ยถูกมองในแง่ร้ายจนเกินเหตุในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถูกไหม
มันไม่จริงหรอกครับนะครับกัญชาเนี่ยก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยครับว่ามันเป็นสารเสพติดนะครับมันเป็นพืชที่มีสารเสพติดที่ออกฤทธิ์นะครับหลอนประสาทนะครับในระยะแรกเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาทแต่ไปสักพักมันจะหลอนประสาทใครๆก็ทราบดีว่าเมื่อกินกัญชาแล้วเนี่ยจะเกิดอาการหลอครับ นนะฮะเดินลงบันไดที่เคยเดินยังลงไม่ได้เลยไม่กล้า
ลงขับรถก็ไม่กล้าขับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของดีแน่นอนนะครับ แล้ว ก็ใครก็บอกที่บอกว่าในหลายประเทศได้ปลดให้เป็นกัญชาเสรีแล้วมันก็ไม่จริงนะครับเขาไม่ได้เสรีนะฮะมันก็ยัง มีการควบคุมอยู่ ไม่ใช่เสรีอย่างที่เราเข้าใจ ทั้งปวงต้องย้อนไปถึงคำถามนะฮะนโยบายกัญชาอืม อืมครับเสรีนะฮะไม่ว่าใครจะพูดมันก็ตามนะครับ ว่านะฮะหมายความว่าอย่างไรนะฮะไม่เป็นยาเสพติดแล้วใช่ไหม
ลูกได้กินได้ค้าได้จะกินเท่าไหร่เด็กเล็กอะไรก็กินได้หมดอย่างนั้นใช่ไหมนั่นคือ เสรีเหมือนผักคะน้าไปเลยเหรอครับอาจารย์สุภาพถูกไหมครับ มันก็ไม่ใช่ครับครับ ฮะ ครับ ฮะ ฉะนั้นถ้า ถ้าจะให้ใช้เฉพาะหนึ่งเพื่อทางการแพทย์
มันจะไปถึงจุดนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

ก็ใช้เพื่อการแพทย์เนี่ยขณะนี้ใช้ได้อยู่นะครับแต่มีข้อจำกัดมากใช้ได้เฉพาะต้นรากกิ่งก้านอะไรต่างนะฮะ
ใบอะไรยังใช้ไม่ได้นะครับมันมีข้อจำกัดในการใช้ถ้าเราคิดว่าเราจะขยายนะครับเอ่อ
พื้นที่ในการใช้นะครับกิจกรรมในการใช้ได้มากขึ้นนะฮะก็ต้องไปแก้กฎหมายเพิ่มเติมฮะ
แล้วเมื่อวานคุณอนุทินก็พูดแล้วนี่ครับว่าคงไม่ใช่ในเรื่องสันทนาการ
แต่สิ่งที่คนรออยู่นะฮะและคนทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการนะครับ ว่า ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ที่ให้ปลูกหกต้น ก็อย่าเพิ่งปลูก
รองวิษณุบอกอย่าเพิ่งนะเขายังจับได้อยู่
แล้ว ที่ฝัน กันไปไกลว่าต่อไปคนไปซื้อที่ไปตุนที่ไว้เพราะมัน ผิดกฎหมายแน่นอนฮะ
แล้วจะปลูกกัญชากันเป็นล่ำเป็นสรรเนี่ย มันมันแล้วมันเป็นยังไง
มันจบแล้วครับนะฮะผมพูดได้เลยว่าจากคำพูดของท่านนายกเมื่อวาน
แล้วก็คุณอนุทินเมื่อวานบอกว่าเป็นการให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์นะฮะ
ซึ่งก็ต้องออกประกาศกระทรวงอะไรเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไป
หรือจะมีพระรำยัติกัญชานะฮะเป็นการเฉพาะก็ว่าไป
แต่คงไม่ใช่ถอดออกความเป็นยาเสพติดเฉย
แล้วก็ทำให้กัญชาเป็นพืชเหมือนต้นไม้อื่นทั่วไปนะฮะ
คงไม่ใช่อย่างนั้นเสียแล้วนะครับ
ครับ จะเอาไปใช้เป็นอุตสาหกรรมเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ
เป็นอาหารเสริมเป็นสมุนไพรก็ไม่ได้เหรอ
ใช้ได้ฮะแต่ต้องอยู่ภายใต้การนะฮะควบคุมการอนุญาตที่เข้มงวดนะฮะ
ปัจจุบันนี้ก็เข้มงวดอยู่แล้วนะฮะในการใช้ถ้ามีการขออนุญาตนะครับ
นะฮะแล้วกินได้สูบได้ครอบครองได้ นะฮะ นี่คือปัญหาขณะนี้
แล้วก็ถูกตำรวจจับก็มีนะฮะสู้คดีก็ไม่หลุด
สารก็พิพากษาลงโทษจะทำยังไงนี่คือปัญหาครับ
ตำรวจจะอีหลักอีเหลือไหมถ้ามันยังไม่ชัดเจนอย่างนี้
ตำรวจก็อีหลักอีเหลือเหมือนกันนะครับ
ขึ้นอยู่กับเจตนามันแต่ถ้าจับนะครับ
จับเนี่ยก็เป็นอันผิดแหละผมคิดว่าสู้คดีไม่หลุด
เพราะว่าอายการก็ฟ้องนะฮะสารก็ลงโทษมีตัวอย่างไปแล้วนะฮะ
ถ้าผลิตปลูกเนี่ยนะฮะศาลลงโทษจำคุกสี่เดือนนะครับ
ขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยนะฮะ
เพราะในแง่ของความผิดยังผิดอยู่แน่นอน
วันนี้นะฮะซึ่งผมไม่ทราบว่าเช้าหรือบ่ายนะฮะ
ก็จะพินาในประเด็นนี้นะครับว่าจะแก้ไขประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ถอดกัญชาออกนะฮะไปกับอากาศนั้นเลยหรือไม่
ถ้าถอดออกเลยโดยไม่มีกฎหมายอื่นมารองรับนะฮะ
อันนั้นคุณปลูกได้แล้วจะไม่ผิดปลูกได้กินได้เสพได้
จะปลูกเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่หกต้นละ
เพราะไม่มีกฎหมายอื่นที่จะมาบรรยัติรองรับ
มันจะเสรีซะยิ่งกว่าบุหรี่เลยนะครับ
ครับเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องตามดูการประชุมบอร์ดปปสวันนี้นะครับ

พันตำรวจเอกนิรุตศิริสวัสดิบุตรครับ
เป็นแขกเชิญของเราวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ